กันบ้างนะครับรังสรรวิวัตชัยโชคหัวหน้าผู้สอนสโมสรโปรลิสเทโรเอฟซี
แสดงความกังวลว่าหากลูกทีมต้องลงสนามแบบทีอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างทีมเล็กกับทีมใหญ่นะครับ
ซึ่งกุญซือโปรลิสเทโลเอฟซีก็กล่าวอีกว่าน่าจะเป็นปีที่ต้องเหนื่อยมาก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้แต่ยังไงซะตัวเขาเองแล้วก็ทีมเนี่ยจะเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ
คือเขาก็กำชับในเรื่องของศักยภาพของนักกีฬาการกายภาพแล้วก็การดูแลร่างกาย
แล้วก็จะดูแลนักกีฬาให้ใกล้ชิดมากขึ้นโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ต้องใช้งานอย่างหนักนะครับ
ฟุตบอลไทยลีกครับมีกำหนดเดิมในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ
ก็เรื่องของสิทธิประโยชน์นั่นแหละครับก่อนที่จะมีการขอมติจากทางสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้ครับทั้งสองท่าน